ไรไม่เคยลดลางลาแต่ก็ยังรอข่าวรักของเธอเป็นหลักเลยรู้ไหม จะได้ใจหรือเปล่า จะเข้าอะไรเข้า
อะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไรข่าวอะไรไม่เคารพแล้วล่ะแต่ก็ยังรอข่าวรักของเธอเป็นหลักเลยรู้ไหม จะได้ใจหรือเปล่า ซ้อรู้นะว่าแม่เธอไม่อยากให้เธอมาเป็นนักข่าวหรอก ซอรู้จักแม่ของหนูด้วยเหรอคะ
อย่าบอกนะว่าแกลาออกจากตำรวจเพื่อมาเป็นนัก

จะเป็นเพี้ยนนิดนึง ไม่หรอกวะ น่ารักดี โอเคแกไม่ต้องห่วงนะฉันรู้จุดที่แกอยู่แล้ว
ยังไงแกเก็บภาพแล้วข้อมูลของพวกมันมาให้ได้มากที่สุด
ถ้าพวกมึงยังดื้อมึงต้องโดนแบบนี้ ขอบคุณครับพี่ อะไรของมันวะ สนับสนุนโดย ดื่มแลคตาซอย
เอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อยคุ้มค่า เซวาแอมพูโสม

นี้ นิสสันนาวาร่า Black Edition
ชั่น ฮัลโหล

เป็นชิบหายยังจะสู้ระเบิด

วะ มึงออกมาเลย ครับครับครับ โอ้ย

ครับ

ติดต่อไม่ได้เลยวะ

ผมประสานงานกับตำรวจฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้ว

ให้ไอ้แทนมันไปด้วยเถอะค่ะสารวัตร
อย่างน้อยพวกเราจะได้เข้าไปทำข่าวด้วย
มัวทำอะไรงุบงิบงุบงิบ แล้วเมื่อไหร่จะมีใครเห็นผลงานล่ะคะ
ตำรวจดีๆ ที่คอยช่วยเหลือประชาชนก็ยังมีอยู่จริงค่ะ
ได้ครับ งั้นผมให้ไปแค่พวกผู้ชายนะครับ

ที่เมื่อกี้ขอไม่ให้ แต่พอผู้หญิงขอให้

เฮ้ย บักตอยังบ่ตาย

ผมปลอดภัยดีแต่พี่จะเพิ่งติดต่อมา

กูสอนได้ใช่ไหม

ถ้ามีคนทักมากู้เงิน

มีค่าระบุตัวตนแล้วก็ค่าถอนครับ

ไม่งั้นยอดไม่ถึงมึงกับกูตายแน่

เดี๋ยว เฮ้ยเล่นมือหน่อยมึง ครับครับ
ตีไปแล้วจัดการเลย อะไรจะมาวะพี่แทน เร็ว
เฮ้ยแล้วดิ ครับ ชักช้าว่ามานี่
กูเอง ลบ
เสียมา ครับสวัสดีครับเสีย
ไอ้คนที่ไปปั่นป่วนที่งานศพนี่หว่า ตายห่าแล้ว
วันนี้ลูกค้าโง่ๆเข้ามาเพียบเลยครับเสี่ย อืม เฮ้ย เดือนนี้ผู้ใดเฮ็ดยอดได้สูงสุดกูสิมีโบนัสพิเศษให้ เย้ พี่ ใครวะ พี่ สบาย แล้วเสี่ย นายทุนใหญ่อะ นายทุนใหญ่เหรอเอ้า เขาบอกว่านายทุนใหญ่
ที่ทำอะไรพวกนี้เป็นชาวต่างชาติไม่ใช่เหรอพี่ มันก็ปนๆ
พวกเรานี่แหละ ที่ต้องก้มหน้าหาเศษเงินจากพวกมันนี่แหละ
เฮ้ย น่าสงสารว่ะพี่

เฮ้ย นานคุณวะ
หันมาอีกดู
เทื่อแรกข้อยก็เห็นมัน ก็ว่าคุ้นๆอยู่นะ
แต่จำบ่ได้ว่า เคยพ้อมันหม่องใดวะ

บอกกูดีๆ หรือมึงสิไปบอกกับยมบาล เอ้ยไม่ไม่

เฮ้ยตำรวจมา เฮ้ยเสียเฮ้ยพาพ่อนี้ไปก่อนไปเสีย เฮ้ยหยุดมึงเห็นยัง มึงเห็นยังมาแน่

นี่
มึงจะเข้าไปเห็นอย่างเนี่ยฮะเขายิงกันอยู่ตั้มตั้ม

ผมเป็นห่วงไอ้ต่อมันนะพี่ผมติดต่อมันไม่ได้เลยอะ
เฮ้ย

เสียไปผมพาหนี
สองสามเร็วเร็วสองสามสองสาม

เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหน

ถึงเหตุการณ์ที่โดนมาไหนกูก็จำมันได้

ใจเย็นหน่อยได้ไหมวะ ฮะ เป็นหยัง มันข่าวพ่อกูเป็นมึงมึงจะทนได้ปะพวกมันข่าวพ่อกู พี่หยุดก่อนฟังผม ถ้าพี่ออกไปตอน

พี่เรามีหลักฐานมากพอที่จะเอาผิดมันได้

ไอ้น้องต่ออยู่ไหนวะเนี่ย
ออก็จังว่านี่ล่ะจักมันเสียไปไส

เอาจังสี่วะ ล่องบนหามันดู
บัดเทื่อบนปุ๊บมันอาจสิมาปั๊บก็ได้

ออกมาได้แล้วมั้งนี่ถ้าเจอนี่จะเตะให้ตูดแตกเลยเนี่ย น้องต่อมาแล้ว โอ้โหเป็นไง อึ้งเลย มึงไปใส่มาเดี๋ยวบอกต่อ อุ้ย
เพิ่งถามเลยดูนี่ไอ้นี่มันจะตายอยู่แล้วเนี่ยมาดูมันก่อน

ทับอยู่สามล้าน ไอ้ต่อ

แว่น แว่น
แบงค์
ไหมเนี่ย ไม่เจอครับพี่
อันใส่อันนี้ไหมครับ

ขอบคุณมาก อืม ขอไปพี่

เขาคือนายมั่นคงรวยทรัพย์หรือเสี่ยหมี เสียนี้ สมชาย
ความจริงเริ่มเปิดเผยออกมาแล้ว
สนับสนุนโดยปุ๋ยมรกตรารุ่งอรุณ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน
คราบอาหารงานง่าย ซักสบายด้วย Attack Easy หอมด้วย
ยาอมกำกิกเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลือง

อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง สับสับสับสับสับสับสับสับสับสับสับ สับให้ถึงใจ สับแหลกกับแวนดี้ บุกทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ช่วยเหลือคนไทยที่ถูกหลอกไปทำงานเพื่อมาหลอกคนไทย งานนี้
นายทุนคนไทยเป็นหัวหน้าขบวนการ จะเป็นใครนั้นติดตามได้ในสับแหลกกับแวนดี้ สวัสดีค่ะ วันนี้แวนดี้จะมาสับประเด็นร้อน
เกี่ยวกับประเด็นของแก๊ง call center ค่ะ

ร้อยตำรวจเอกรักชาติมุ่งทำดี

ป้องกันการปราบปรามการค้ามนุษย์

สวัสดีครับ
ขอถามคำแรกก่อนเลยนะคะน้องเอ
เห็นว่าถูกหลอกไปทำงานนี้ใช่ไหมคะ

แล้วไปทำงานที่นู่นได้ยังไง
อั่น ก็สมัครไปตามพวกเว็บ พวกโฆษณาที่มันขึ้นตามฟีด

อืมพอรู้ตัวว่าถูกหลอกแล้วเนี่ย

เห็นว่าเจ้าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากทำด้วย

ผมก็เลยต้องจำใจทำเพื่อเอาตัวรอดนะครับ
มีอะไรอยากจะบอกคนที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย

อ่านถ้ากดฮับไปแล้วถ้าบ่พูดจาก
ถ้าบ่ใช่เพื่อนเราก็บ่ต้องไปเชื่อง่ายๆครับ
แล้วก็มีลิงก์อิหยังแปลกๆมาจั่งซี้ก็

ส่วนใหญ่กระบวนการพวกนี้จะอยู่ต่างประเทศครับ
จู่ๆเราจะไปบุกจับเลยไม่ได้ครับ
เราต้องได้รับแจ้งให้ทราบอย่างกรณีนี้
เราทราบมาว่าการถูกหลอกให้ไปทำงาน

ซึ่งมีกฎหมายระหว่างประเทศควบคุมอยู่แล้ว
เราจึงขอความช่วยเหลือจากทางต่างประเทศให้มาช่วยเหลือได้ครับ
เห็นว่าในกรณีนี้เนี่ยมีคนไทยเป็นหัวหน้าขบวนการด้วย

ดิฉันขอขึ้นภาพให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ภาพผู้ชายที่เราเห็นอยู่นั้น หลายท่านอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากันนะคะ
เขาคือนายมั่นคงรวยทรัพย์หรือเสี่ยหมี
และลูกชายนายโชคดีโนนทรัพย์ อื

ทางการจะดำเนินการอย่างไรกับทั้งสองคนนี้คะ
ตอนนี้เราประสานไปกับทั้งสองคนแล้วครับให้เข้ามาให้ปากคำ
หากไม่เข้ามาเราจะออกหมายจับครับ
แต่ยังมีเรื่องผิดกฎหมายหลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ่อนพนันผิดกฎหมาย หนี้นอกระบบ
ไม่ทราบว่าตรงนี้เนี่ยมีข้อเท็จจริงอย่างไรบ้างคะ

ถ้าหลักฐานต่างๆ สาวไปถึงตรงไหน
ผมจะจัดการให้ถูกต้องอย่างตรงไปตรงมา
ในฐานะตำรวจคนหนึ่งที่จะทำเพื่อพี่น้องประชาชนของประเทศเรา

ผมจะปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์
เพื่อให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมอย่างแท้จริงครับ
ทางเราก็ขอให้ตำรวจนะคะ เจอตัวกับทั้งสองคนนี้เร็วๆด้วยค่ะ
ความหวังของดิฉันและก็ประชาชนฝากไว้ที่ตำรวจนะคะ
หวังว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ
สำหรับเสี่ยหมีและนายโชคนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ

ทางเรายินดีเป็นสื่อกลางให้ค่ะ

เสียครับ เอาจังไหนดีครับ
หาทางเอาเงินยัดปากซุ่มมัน

อ้าว จะไปไหน

ค่ะ

ไปไหนคะซอ นะ

สารวัตรไปก่อนนะคะไว้ โซ่

ดูไปดูมา เขาก็น่ารักดีนะครับ

สารวัตรนี่นิยมสสวเหรอ?

สสวก็คือสตรีสูงวัยอะครับ
ผมว่าคุณหนูนิดก็ไม่น่าจะอายุมากนะครับ
เห็นจ้องซอตาเป็นมันเลย

ความจริงเริ่มเปิดเผยออกมาแล้ว

ทำตามที่มึงต้องการให้สำเร็จด้วยนะเพื่อน สนับสนุนโด
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน คราบอาหารงานง่าย ซักสบายด้วย แอทแทก Easy หอมด้วย ยาอมกำกิกเพียง ขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง

คนคนนั้นจะเป็นเจ้าลัทธิที่หลอกผู้หญิง
แล้วก็มีการล่วงละเมิด ว้าย พวกเราหนีเร็ว ก็จะไปก็จะมาก็จะทักความจริง สนับสนุนโดยเบอร์ดี้ สามสิบ ปีเคียงข้างคุณตลอด

เค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา เติมพลังให้รถของคุณเติมที่ปั๊มซัส
โก้ Fuel Your Day เติมพลังให้วันของคุณ

ทำไมเราต้องสะกดรอยตามด้วยอะ
ซ้อกำลังสงสัยว่าแวนดี้กำลังติดต่อใคร

แล้วซ้อกำลังสงสัยว่าคนคนนั้นจะเป็นเจ้า

หลอกผู้หญิง แล้วก็มีการล่วงละเมิด
ฮะ อย่าบอกนะว่าพี่เวนดี้หลอกผู้หญิงไปให้เจ้าลัทธิอะ

แต่ซอคิดว่าแวนดี้กำลังถูกหลอก

ห่างๆอย่างห่วงๆฮะเนอะซอ ใครว่าเรา ซอเป็นห่วงผู้หญิง
ที่อยากให้ผัวรักผัวหลงแล้วก็มาให้เจ้าพิธีรูปหล่อมันทำพิธีต่างหากเรา
อุ้ย พูดไป เรื่อย อ๋อเหรอซ อ

เอาป้าคนนั้นน่ะเขาไปหาอาจารย์เพิ่นเฮ้ย หมอหลงศักดิ์สิทธิ์หลายหลายเทื่อ

เอาป้ามีหยังก็บอกอาจารย์เพิ่นไปที่เรา

คือป้าอยากมัดใจผัวให้อยู่หมัด

ยภาษาซับนี่ป้า
บ่ต้องเป็นห่วง อาจารย์หมอหลงของหมู่เฮานี่

สมหวังดังใจแน่นอน

ผัวฮัก ผัวหลง
ผัวฮักผัวหลงเฮ้
หลงฮัก หลงมัก หลงไหล หลงไปดนดน
ผัวคอยต้องได้กินคอย
ผัวต้องได้กินคอย ผัวข่อยต้องได้กินข่อยเฮ้ ผัวต้องหลงเมียผู้นี้จนง

นี่พี่แวนดี้หรือเปล่าคะ
เวนดี้สับแหลกสับสับสับเลยใช่ไหมคะ

หนูขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ

รบกวนถอดแว่นหรือแมสลงนิดนึงได้ไหมอะ

ขอบใจหลายๆเด้อ มื้ออื่นเอิ้นมาอีกเด้อ

นี่มันสิบแปดมงกุฎชัดๆเลยอะซอ

และนางวันดี้นะสวยซะเปล่า
แต่มาให้ไอ้พวกนี้หลอกเนี่ยนะซ้อเหรอเชื่อจริงๆ

วันก่อนซ้อไปกินผัดหมี่โคราชที่ร้านเจ๊แป๋ว
ตั้งใจเฮ็ดงานเด้อไอ้พ่อ
จ้า สาวคนงามของอ้าย
มอิจฉาเขาดี

เป็นห่วงนางแป๋วต่างหากโดนเด็กหลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้
มองโลกในแง่ร้ายตลอด หัดโลกสวยซะมั่งเป็นปะ
ใครมันจะไปวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์เหมือนคุณกับนางสาวสับแหลกนะจ๊ะ
โอ้โห นี่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่า ผมกับแวนดี้ไม่เคยมีอะไรกันแม้แต่นิดเดียว

จ๋า
สาระน่ะ แก่ป่านนี้แล้วหืมผัวก็ไม่ใช่
จะให้ถ่านไฟเก่ามันคุแล้วกันนะจ๊ะ

เลยพ่อ อะไรจะรักกันหวานขนาดนั้นเจ๊
ก็คนมันงามงามตัวเนาะ
เออ มีอะไรดีๆบอกมั่งดิ เผื่อเจ๊จะไปทำมั่ง
เผลอๆจะได้ผัวเด็กเหมือนเจ๊นี่ไง
คันซ้ออยากฮู้นี่ ฉันสิบอกให้ฟังจ้ะ
ฉันไม่ได้อยากรู้ อืมอยากหูเนตี
ขนาดคุณแว่นดีนี่เพิ่นยังอยากหูเลยเด้อ
บัดดี้เนี่ยนะ ไหน เล่ามาสิ
คือเรื่องมันเป็นจังซี่ ฉันนี่นะ ได้น้ำหอมสูตรเด็ดดวงมาจากท่านอาจารย์
อืม ตอนนั้นซอก็คิดว่านางไปแต่เกา โอ้ยสิบอก
ไม่คิดว่าที่นางหน้าใสๆจะเป็นเพราะพึ่งคุณไสย
สอเลยลองแอบซุ่มดูพฤติกรรมนาง
แล้วซอก็เห็นนางใช้สีผึ้งทาปาก
แถมยังฉีดน้ำหอมปากก็พึมพำงึมงำยกมือไหว้อย่างกับไล่มนต์
อืม น้ำหอมอะไรน่ะ หอมดีเนาะ
ใช้ลิปอะไรจ๊ะเนี่ย ปากมันเชียว

สีพึ่งหมอหลง อืม พูดให้รักพูดให้หลง
นโมสามตลบตบปากสามทีรักเด้อหลงเด้อเพียงจบ

ตอนนั้นซอรู้สึกถึงกลิ่นแปลกๆซอเลยตามนางไป

เฮ้ย โอ้ย
จะบ้าแล้วมาเงียบๆไม่ให้ซุ้มให้เสียง
น้ำหอมอะไรวะ กลิ่นอย่างกับเยี่ยวหมา

ผัวหลวง

พ่อ อะไร ซ่อน

ทำเสมือนเชียวอะไร

อะไร

ดูมีรับลมคมในมาทำอะไรกันครับ

ถ้าไม่สบายเนี่ยไปโรงพยาบาลไหมไปหาหมอดีๆไหม

หมอทำเสน่ห์ โอ๊ย อะไร
เบาสิวะจะพูดให้มันดังทำไมแล้ว

นี่หน้าตาก็ดีนะ กลัวไม่มีผู้
โอ้โห กล้าพูดเนาะ นี่ดูหน้าด้วยค่ะ

อืมมั่นมากค่ะมั่นมากขึ้นค่ะ

แล้วจะเถียงอะไรกันอยู่ได้ล่ะสองคนนี้

อะไร นี่

อืม
มักแฮงหลงแฮง ไผเห็นก็มักแฮงหลงแฮง เห็นโตจริงก็มักก็หลง เห็นผ่านออนไลน์ก็มัก
เห็นอะไรปะ ใครก็ไม่รู้อะเอาทองมาแปะหน้าพี่เวนดี้จนจำไม่ได้เลย
นั่นแหละ ไอ้หมอหลง เป็นไงหล่อใช่ไหม มาก

อุ๊ย อย่าเอาความร้อนมาใกล้หน้าได้ไหมคะ

ตรงตรงตรงนั้นแหละค่ะตรงนั้นแหละค่ะ
ลี่ แกว่าฉันทำพิธีแพ็กเกจเดียวกับพี่เวนดี้ดีปะ
มีเงินเหรอแก ยกทั้งหน้าแบบนั้นนะเป็นหมื่นเลยนะ
แต่ถ้าทำแล้วปังอะ คุ้มนะแก
ช่วงเนี้ยงานไม่ค่อยเข้าอยู่ด้วย
แกเชื่อฉัน ฉันทำแพ็กเกจเล็กงานก็เข้ารัวๆ
เอานะ ไม่ต้องเปลืองเงินหรอก
เอางั้นเหรอ อืมอืมอืมมันก็ได้แต่มันดีนะ อืม
โอ๊ย ฉันปวดท้องอะแก ไปห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อย

เอามันดิจะจูบ โอ้ โอ้

โอ้ย Naon, Pak?

เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย

มพลังให้รถของคุณ เติมที่ปั๊มซัสโก Fuel Your Day เติมพลังให้วันของคุณ
ซอรู้ได้ไงว่ามันเป็นหมอเสน่ห์หลอกหญิงอะ

ตอนนั้นฉันรู้สึกว่าผู้หญิงพวกนั้นน่าจะไม่ได้สติ
อาจจะโดนมอมยา เพราะเห็นพวกมันถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้ด้วย จะข่าวอะไรข่าวอะไรก็สืบหาได้หมด สนับสนุนโดย
Fisherman's Friend เชอรี่ หอมเข้มสดชื่นจากอังกฤษใหม่

ใหม่สไตล์เนี้ย หนูนิดไอ้แทนเป็นไงกันบ้างเนี่ย เอ้า หนูนิดไอ้แทนโอ้ยไอ้แทนจะทิ้งซออีกแล้วนะ

บ่บอกแม่นบ่ จังสี่มันต้องโดน

โอ๊ยโอ๊ยอะไรโอ๊ยอะไร

อืม ได้หรอก

ทิ้งฉันอีกแล้วนะไอ้แทน

ผมรู้ว่าระดับซอจิ๋มอะไม่ตายง่ายๆหรอกมั้ง

ซอ ใจเย็นๆก่อนนะคะใจเย็นนะ

จะได้หายเหนื่อยเนาะ

ซอรู้ได้ไงว่ามันเป็นหมอเสน่ห์หลอกหญิง

นี่แกจะไม่ให้ฉันพักบ้างเลยหรือไงฮะ

ด้วยรางวัลการันตีนักข่าวยอดเยี่ยมหลายปีซ้อน
แค่นี้เหนื่อยเหรอ

ฉันอยากรู้ เลยแอบมาดู
แต่มันไม่ใช่เพราะไง

นั้นฉันรู้สึกว่าผู้หญิงพวกนั้นน่าจะไม่ได้สติ

เพราะเห็นพวกมันถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้ด้วย
แสดงว่าคนพวกนั้นเป็นพวกที่หลอกลวงจริงๆ

ทำไมผู้หญิงพวกนี้เขาไม่ไปแจ้งความ

พวกผู้หญิงพวกนี้จะอายุต่ำกว่าสิบแปด

ไม่รู้ว่ามันจะเอาไปทำอะไรหรือเปล่าอะ
แบล็กเมล เรียกเงิน

เราก็ต้องไปหาคนที่เคยถูกแบล็กเมลให้ออกมาเอาเรื่อง

แล้วเราจะปล่อยให้คนพวกนี้ไปหลอกลวงคนอื่นเหรอ?
ไม่ได้นะ หนูนิดไม่ยอมหรอก
หนูนิดจะต้องปกป้องศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงด้วยกัน
ใช่ ไม่งั้นยายวันดี้จะเสียสาวให้หมอหลงแน่
ป้า เป็นห่วงคู่ปรับว่ะ
เป้า

สูงไป เออ
ก็พูดกันปกติแบบนี้แหละ

ใช่ คืนนี้พระจันทร์จะเต็มดวง
แล้วหมอหลวงบอกว่ามีพระจันทร์ทรงกลดให้เห็นด้วยแก

หมอหลงคนทำพิธีนี่เขาหล่อบาดตาบาดใจเลยใช่ปะ
สุด ผมไม่พลาดแน่คืนนี้

เอาเอาเอาเอาจะไปไหนกันฮะ

เดี๋ยวกลับ แล้ววัน นี้ คิดถึงแม่ เฉย

เราจะปล่อยให้คนพวกนี้ไปหลอกลวงคนอื่นเหรอหนูนิดไม่ยอมหรอกหนูนิดจะต้องปกป้องศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงด้วยกัน

พี่คาบหลายลาย

เหี่ยวสาวอะไร จะบอกยอดเหยี่ยวข่าวสาวนัก

ผมปลอดภัยดีแต่อย่าเพิ่งติดต่อ

เฮาอะไร
ก็สิบหาได้หมด

ยไม่เคยลดแรงมาแต่

เลยรู้ไหม จะได้
เปล่า
เราก็ไปที่ผ่าน

ก็ยังรอข่าวรักของเธอเป็นหลัก
ไม่รู้ไหม จะได้ใจหรือเปล่า